คุณผู้ชมคะวันนี้ช่วงประมาณสายสายเที่ยงนะคะ
หลายคนเห็นกลุ่มควันลอยขึ้นแถวห้าแยกลาดพร้าว
หลายคนก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนไฟไหม้หรือเปล่า
เป็นร้านอาหารดังห้าแยกลาดพร้าว
ชื่อว่าหลายคนเคยไปร้านนี้นะชื่อร้านลาดมะพร้าวเป็นร้านชิว

ชิลมันต้องจอดรถริมถนนแล้วเนี่ยค่ะ
ไหม้แบบนี้เลยนะคะกลุ่มควันดำเนี่ยลอยไปทั่วเลย
ร้านนี้อยู่ตรงข้ามกับห้างสรรพสินค้ายูเนียนมอลพอดี
ลักษณะร้านของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นร้านที่อยู่ในตัวอาคารนะ

ใช่แล้วก็เป็นร้านแบบคือไม่ได้เป็นห้องแอร์ เออ อ่าใช่

ล่าสุดเนี่ยเพลิงสงบแล้วแล้วก็ไม่ได้ลุกลามไปร้านอื่นด้วย
แต่ว่าตัวร้านลาดมะพร้าวเองเสียหายทั้งร้าน

เจ้าของเนี่ยซุดตัวร้องไห้แล้วต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ
ประมาณสักเที่ยงครึ่งค่ะเป็นเหตุไฟไหม้ที่ร้านลาดมะพร้าว
ริมถนนพหลโยธินมุ่งหน้าวิภาวดีรังสิตตรงห้าแยกลาดพร้าวนั่นแหละค่ะ
เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการสถานีดับเพลิงสุทธิสาร

เอารถฉีดน้ำห้าคันมาช่วยกันระดมดับไฟค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ดับไฟได้อย่างรวดเร็วจริงแต่ว่า คือตัวร้านเองมันแทบจะไม่เหลืออะไรเลยค่ะ
ไฟไม่ลามไปร้านอื่นแต่ร้านเขาไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ
เขาบอกว่าต้นเพลิงอยู่กลางร้านเลยค่ะ
ลักษณะร้านเนี่ยมันเป็นร้านชั้นเดียวตัวร้านเป็นโครงสร้างทำด้วยหลังคาเหล็ก
หุ้มด้วยฉนวนกันความร้อนทำด้วยใยแก้วแล้วก็ไม้ซึ่งไม้มันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีอะค่ะ
ไฟมันก็เลยลามเร็วมากนะคะใช้เวลาฉีดน้ำสกัดไฟแค่สิบนาที

ตำรวจสนสุธิศาลไปตรวจสอบแล้วก็โทรแจ้งเจ้าของร้าน
จังหวะที่เจ้าของร้านเดินทางมาเห็นสภาพร้านตัวเองอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้อง อุ้มไปโรงพยาบาลคือมัน คุณมันคือหมดหมดสิ้นทุกอย่างจริงอะ

ใช่อันนี้มันคือแบบยิ่งกว่าศูนย์อีกอะค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพก่อนนะคะ
ทีมข่าวเราไปถามนางสาวปณิตาพรมตานะ
เป็นพนักงานดูแลร้านเธอบอกว่าเธออยู่ไม่ไกลจากร้านมาก
อยู่เจ้าของร้านโทรมาบอกให้รีบไปดูที่ร้าน
ตอนแรกไม่คิดว่าไฟจะไหม้เยอะขนาดนี้
พอมาเห็นสภาพร้านช็อกไปเลยค่ะ

คือปกติร้านจะเปิดช่วงเย็นคือประมาณสักห้าโมงเย็น

กลางวันก็จะไม่มีคนเฝ้าร้านค่ะ
ทีนี้ที่ร้านมีแมวอยู่
เป็นแมวแม่ลูกอ่อนเป็นสิบตัวเลยนะคะ

แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วไม่มีแมว
ตายนะคะในที่เกิดเหตุก็คิดว่ามันอาจจะหนีออกไปทันก่อนแหละ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ยังระบุไม่ได้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
แต่ต้นเพลิงมาจากกลางร้านเลย

อันนี้เดี๋ยวเจ้าที่บอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบอย่างละเอียด
ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบหน่อย
จะได้รู้ได้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง

ร้านแบบข้างนอกที่เป็นแบบหลังคาทรงสูงหน่อย

ก็ไม่รู้ว่ามันไปลัดวงจรมีปลั๊กมีอะไรตรงไหนหรือเปล่า
ค่ะหรือว่าอาจจะเป็นแก๊สที่เอาไว้ใช้ทำอาหาร

เข็นแก๊สเข้าไปช่วงที่เก็บร้านแล้วมันระเบิดหรือยังไง